จู่ผู้ชายคนหนึ่งอายุเยอะแล้วนะคุณผู้ชม
ยืนอยู่ร้านฝั่งตรงข้าม อืม
ปลดกางเกงแล้วเอาอวัยวะเพศออกมาช่วยตัวเอง

ดูสิคุณผู้ชม ร้านขายเสื้อผ้าน่ะ คือโบเบ้ใครเคยไปจะรู้ว่าคนเยอะ
ใช่ แต่จังหวะนี้คือคนก็ไม่ได้มีเดินอะนะอาจจะเป็นช่วงที่ปลอดคน
ซอยอะไรอย่างเงี้เนอะ แต่ผู้หญิงคนที่เขาถ่ายเขาขายของอยู่ไง
อ่า แล้วไม่คิดว่าจะพลาดตรงหน้าจะมาเจอแบบเนี้ย ดูสิฮะ คือถ้าเอาสติกเกอร์ช้างออกนี่เต็ม
เต็มเนี่ยพอคนเดินมาก็ทำทีเอาเสื้อปิด พอคนเดินไปก็เอาเสื้อขึ้น
ซึ่งเขาปลดตะของกางเกงและรูดซิปมาแล้วนะฮะ แล้วเขาก็เอาของตัวเองเนี่ย ค่ะ
เอาออกมาด้านนอกมาโชว์แบบนี้คือพอเห็นคนดูแล้ว คือจะอาจจะมีความสุขอะเนอะ
เอออาจจะเป็นอะไรของเขาแบบนี้คืออายุเขาเยอะแล้วคุณผู้ชมเขาเอาแมสลงมาใต้คางนะฮะ
แล้วก็ทำแบบนี้แหละนะครับคือเขาไปช่วยตัวเองอยู่พักใหญ่
เอาคลิปมาโพสต์ไว้พร้อมข้อความระบุว่าเกิดขึ้นกลางห้างขายเสื้อผ้าดังย่านประตูน้ำ
นะโดยชายผู้สูงอายุคนนี้นะฮะตามข้อมูลนะเป็นเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าอยู่ที่นี่ด้วย
ซึ่งจริงแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าของร้านคือเขาก็ต้องเห็นหน้าเห็นตากันอยู่แล้วถูกไหม ค่ะ
ก็ไม่ควรจะมาแสดงพฤติกรรมน่ารังเกียจแบบนี้ในที่สาธารณะเพราะว่ามีคนเดินผ่านไปผ่านมามากมาย
จึงอยากให้ทางห้างเองเนี่ยออกมาจัดการถ้า เอไม่รู้เขามีอาการป่วยทางจิตหรือเปล่า
ไม่รู้เขามีพฤติกรรมแบบนี้มานานหรือยังอย่างไรก็อยากจะให้พาไปรักษาดีกว่าเนี่ย
อยู่ในร้านเนี่ยเออเนี่ยในโซนนี้อาจจะมีคนเดินน้อยหน่อยเป็นช่วงแบบว่าปลอดคนหรือเปล่า
อย่างไรก็เลยทำพฤติกรรมแบบนี้เออผู้หญิงคนนี้ก็ใจสู้นะถ่ายซะ เยอะเลยอะ
ว่าไปตามนั้นละกันทางห้างอาจจะทราบแล้วแล้วก็อาจจะอยู่ระหว่างการดำเนินการแก้ไขกับผู้ชายคนนี้แหละ
แต่เป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวนะ อยู่ใกล้ตัวผู้หญิงมากนะคะน่ากลัวนะ